เพราะฉะนั้นมาเริ่มกันที่เรื่องราวดีเลยแล้วกันนะคะ
ย้อนไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยพี่โหน่งเขาประกาศตามหาลูกชายนะคะ

แล้วก็ในบรรดาชาวโซเชียลต่างก็พากันช่วยกันประกาศตามหาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
หลังจากทราบข่าววันถัดมาค่ะว่าลูกชายเนี่ยหนีไปปฏิบัติธรรมที่วัดต่างจังหวัดล่าสุดค่ะพี่โหน่ง
โพสต์ภาพครอบครัวยิ้มแย้มกันพร้อมหน้าพร้อมตากับแคปชั่นที่ว่าคิดถึงนะ
นั่นแสดงความว่าเดียกลับบ้านแล้วนั่นเองนะคะ
แล้วก็เห็นบอกว่ามีพวงมาลัยมาไหว้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
ก็ขอให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้ตลอดไปก็แล้วกันนะคะ
เปิดกันที่เรื่องราวดีในช่วงวันหยุดแบบนี้นะคะเห็นแบบนี้แล้วก็แฮปปี้เลยทีเดียว
เห็นครอบครัวอบอุ่นแบบนี้เราก็อิ่มใจไปด้วยนะคะต่อไปนี้ขอให้มีแต่เรื่องแบบมีความสุขแล้วกัน
นะ คุณผู้ชมอืม นั่นแหละค่ะ คุณผู้ชม มีปัญหาอะไรก็คุยกันเคลียร์กันให้จบในครอบครัวนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ